ให้เหตุผลว่ายังไม่อยากพูดเพราะเขาพูดไม่เก่งอะไรอย่างนี้

คือเราก็ไม่ได้สั่งห้ามใช่ไหมคะว่าแบบอย่าเพิ่งพูดอะไรอย่างนี้
หนูไม่สะดวกตอบแล้วอะค่ะ
ไม่ได้ห้ามไม่ได้ห้ามค่ะก็คิดว่าเขาอาจจะเขินมากกว่า
เพราะว่าเหมือนที่ผ่านมากันเองก็น่าจะยังไม่เคยถูกพี่นักข่าวแบบถามหรืออะไรขนาดนี้

เรียกว่าก็เปิดเผยมากขึ้นแล้วเนาะใช่ไหม
ก็จำเป็นค่ะมันปฏิเสธไม่ได้มันเป็นความจริงอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็ไม่ได้จริงไม่ได้อยากลากเขาเข้ามาให้แบบว่าต้องแบบอยู่หน้าสื่อด้วยกันหรอก
แต่ว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องที่คิดจะสามารถปิดบังได้ทั้งหมดหรือว่าเก็บเป็นเรื่องส่วนตัวได้ขนาดนั้น
เพราะตัวเขาเองก็อยู่หน้าสื่อเหมือนกัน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

พี่ช่วยขายหนูด้วยแล้วกันนะคะ ที่ขายได้หนูก็ไป
เราจะไปร่วมด้วยไหมคะ

คนที่เคยดูแลเราเขาขึ้นเฟซบุ๊คว่าแบบหลังจาก

คือส่วนหนึ่งที่มันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น

แล้วก็คุณพ่อของแกก็ไม่ค่อยสบาย

มีเวลาให้คิดได้ เจ็ด วัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ช่วงที่ผ่านมาพี่ก็อาจจะเห็นว่าคิดมีงานค่อนข้างหนักขึ้น

เหมือนว่าเข้าใจป้าป้าต้องดูแลที่บ้านป้าต้องนู่นป้าต้องนี่
แล้วเราแบบต้องออกมาทำงานเองหรืออะไรเอง

ว่ามาเป็นใครมาดูแข่ง พี่ดาวค่ะ พี่ดาวเป็นใครอะไรยังไง
พี่ดาวเป็นพี่ที่คิดรู้จักมานานมาก
เป็นคนที่หลอกคิดไปฝึกงานทำผู้ช่วยในกองถ่ายเมื่อนานมาแล้วค่ะ
แล้วก็รู้จักกันมาตลอดเวลาก็เกือบเกือบ
สิบปีค่ะ ใช่ ก็คือแสดง ว่าการที่แบบเราเรายกเลิกอ่าตกลงดูแลมันจบกันด้วยดี
ใช่ค่ะก็จบกันด้วยดีมีการคุยกันปกติค่ะ
ก็คิดมองว่าบางทีการที่เหมือนคิดก็คุยกับป้าว่าป้าโพสต์ว่าบอกว่าเออป้าก็แจ้งให้ทุกคนทราบ
แต่บางครั้งการที่เราอ่านข้อความบางครั้งเราอ่านไปด้วยเสียงที่อาจจะคนละโทนกับคนพิมพ์

จริงมีคนเข้ามาถามเยอะไหมคะว่ามันเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าเพราะว่าป้าขึ้นแบบ สีดำอะไรเงี้ยกรอบสีดำ ป้าเขาเขียน
ก็มีคนถามประมาณนึงค่ะคิดก็อธิบายให้ฟัง
แต่ว่าเหมือนตัวคิดมองว่าสุดท้ายแล้วสิ่งที่สำคัญสุดคือระหว่างคิดกับตัวของปากร
เองมากกว่าว่าเรารู้สึกยังไงกับมัน
เราเข้าใจกันอะไรอย่างนี้คือถ้าเจอกันก็ปกติทุกอย่างอะไรอย่างนี้ค่ะ
ซึ่งคิดมองว่าต่อให้คนอื่นจะคิดยังไง
ถ้าป้ากับคิดเข้าใจกันมันน่าจะโอเคที่สุดแล้ว
ใช้ผู้จัดการคนเดียวกันกับกันไปด้วยเลย ดูแล เอ่อจริง ๆ แล้วกันไม่มีผู้จัดการกันเพิ่งมาได้นะ
กันมาขอแบบแบ่งส่วนบุญ

โอ้ยอีกนิดนึงว่าแหละ